โยกน้อยธนบุรีไปชนกับรถเก่งนะคะนี่ค่ะ
สภาพรถเก่งนี่พังยับเลยอ่า
คนขับอะเสียชีวิตคาที่เลยนะคะนี่นะคะครับโอ้โห
เมื่อช่วงบ่ายค่ะ ตำรวจสภ.โอ้โห ท่าม่วงได้รับแจ้ง
ก็เลยไปตรวจสอบนะคะนี่คือรางรถไฟด้านหลังโรงเรียนวิสุทธิรังศรี
อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี นายนรงบอกเกิดอายุห้าสิบเก้า ครับ
ทะเบียนกไก่ชชิงเจ็ดสองแปดเก้ากาญจนบุรี ด้านซ้ายนี่โอ้โหยับนะคะ
ครับรถเป็นรถไฟอะที่เป็นรถไฟชนแล้วก็ลากไป
ไกลประมาณสักห้าสิบเมตร จุดเกิดเหตุเป็นถนนตัดผ่านทางรถไฟอะค่ะ
แต่เป็นจุดตัดที่ไม่มีไม้กั้น เบื้องต้นนะคะได้ข้อมูลมาว่า
นายนรงผู้เสียชีวิตขับรถเก่งมาคนเดียวกำลังจะไปบ้านของลูกชาย
ซึ่งต้องใช้เส้นทางนี้พอมาถึงจุดเกิดเหตุเป็นถนนตัดทางรถไฟ
อยู่ด้านหลังโรงเรียนวิสุทธิ์รังศรีเป็นจังหวะเดียวกันกับที่ขบวนรถไฟกำ
พุ่งมาพอดีแล้วทีนี้ค่ะคนขับรถไฟก็เปิดแตรเสียงดังนะคะ
แต่คนขับรถเก่งไม่หยุดก็ยังขับผ่านไป
รถไฟก็เลยชนแบบกลางรถเลยแล้วลากไปห้าสิบเมตร
ครับ พนักงานขับรถไฟนายพีรพัฒน์จุลสอนอายุสี่สิบห้าปี
เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะว่าขบวนรถไฟขบวนนี้เป็นขบวนที่
สองห้าแปด ออกจากสถานีกาญจนบุรีตอนบ่ายสามโมง
่งหน้าเข้ากรุงเทพวิ่งมาได้แค่ประมาณ๑๐นาที
ใกล้ถึงจุดเกิดเหตุได้เปิดแตรส่งสัญญาณเตือนแล้วแต่รถเก๋งคันนี้ขับรถ
พุ่งตัดข้ามรางรถไฟในระยะกระชั้นชิดก็เลยชนกลางรถเลยแบบเต็มแบบนี้เลย
ญาติของผู้เสียชีวิตพอรู้ข่าวก็มาดูเหตุการณ์ต่างก็ร้องไห้ตกใจนะคะนี่ค่ะ
ผู้เสียชีวิตเป็นช่างตัดเสื้อผ้าเปิดร้านอยู่ที่ปากซอยสี่ถนนพัฒนาการ
ญาติคาดว่าผู้เสียชีวิตจะขับรถไปดูไร่ของตัวเองที่อยู่ใกล้ๆกับจุดเกิดเหตุนะคะ ครับ
ท่อลมเบรกนี่ขาดเลยเจ้าหน้าที่การรถไฟไปตรวจสอบ
แล้วก็นำซากรถเก๋งออกจากจุดเกิดเหตุนะคะ
รถไฟก็สามารถเดินทางต่อไปได้